สันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
เรื่องราวจะสดสวยขนาดไหน
ไปเชิญชมกันได้เลยครับ

คุณแม่ฝึกให้ใช้ตะเกียบคีบกินบะหมี่เองครับ
แต่เอ๊ะทำไมมันไหลลงไปอยู่ข้างล่างแบบนี้ล่ะครับ
บะหมี่ไหลหนูก็ก้มไปกินสิครับ

หนูขอเถียงเลยครับ
ดสุด สุด สุดแซ่บครับ

หากคุณผมเปียกสอบผมมาแล้วแห้งไม่ทัน

เหลือแต่เตารีดมันเป็นเรื่องง่ายมากเลยซาร่า
เพียงนำผมวางลงแล้วใช้เตารีดนาบรีดรีด
เพียงไม่นานก็ได้ผมแห้งสรวยเข้าทรง

แต่ทิศเป้ละกลัวกลัวจริงๆว่า
จะพาดไปนาบที่คอให้เป็นแผลผูกพองเสียก่อนนะสิ

ที่เจ้าแมวน้อยตัวนี้ ตั้งอกตั้งใจจะกระโดดขึ้นหลังคาบ้าน
เล็งมุมก็แล้วคำนวณก็แล้ว สูตรแนวโค้ง ความสูง แรงส่ง ค่า x ค่า y ต่างๆ
หลากหลายสูตรพร้อมที่จะเทคตัวแล้ว เอ้าหนึ่งสองสาม
ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่ต้องคำนวณอะไรกันมากแค่พยายามอ้าวอึบอ้าวอึบอึบอึบอึบอึบอ้าว
เขาอยากไปนอนบนเก้าอี้ เจ้านายก็ไม่ช่วยอะไรเขาเลยได้แต่ถ่ายคลิป เขาขึ้นเองก็ได้
นอนสักพักก็อยากลงลงแล้วก็ขึ้นใหม่มันจะยากเย็นตรงไหนล่ะครับ
แต่นอนเก้าอี้นี้แล้วไม่พอใจก็ข้ามไปอีกตัวทำไมทำไมมันติดพุงแบบนี้ล่ะครับ
เอ้า ข้ามมานอนได้แล้วลงดีกว่าแต่เฮ้ยเก้าอี้ล้ม
ไม่มีอะไรเป็นใจกับเขาเลย เดี๋ยวเขาก็ตกอีกแล้ว โอ้ยทำไมเวลาคนขึ้นไปนอนถึงง่ายมาก
แต่ฉันเข้าไปนอนแล้วทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ล่ะครับเจ้านาย